ออกจากวัดไปที่สมุทรปราการนะคะเป็นเหตุการณ์ที่พนักงานเทศบาลใช้
ไม้หน้าสามใช้มีดไล่ฟันเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวเล่าต่อว่าเกิดจากอะไรแต่ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ก็คือขณะที่รอปภรอปภ.
ในชุดสีน้ำเงินเข้มนะคะเสื้อสีน้ำเงินเข้มกำลังยืนคุยแต่เป็นลักษณะการโต้เถียงกัน
กับพนักงานเทศบาลเสื้อสีน้ำเงินหมวกสีเหลืองค่ะ
ยืนใกล้ใกล้กับรถเก็บขยะจากนั้นไม่นานนะคะพนักงานเทศบาล
เดินไปที่รถเก็บขยะหยิบท่อนไม้ที่เหน็บอยู่
วิ่งเข้าไปทำร้ายรอปภค่ะแล้วก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันนะคะ
รอปภแย่งไม้ไปได้ก็วิ่งถือไม้จะเข้าไปตีพนักงานเทศบาล
แต่พนักงานเทศบาลมีอีกอันมีมีดดาบค่ะมีมีดดาบดึงออกมาจากในรถ
มาไล่ฟันรอปภต่อนะคะพนักงานเทศบาลคนอื่นอื่นเห็นพลเมืองดี
เห็นก็พยายามจะเข้าไปแยกออกจากการห้ามปรามทั้งสองคนออกจากกัน
แต่ก็ยังส่งเสียงด่ากันอยู่ค่ะคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าบ่าวเอ็ม

เอามาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความค่ะ สุดเทือน ภาพเหตุการณ์พนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งในสมุทรปราการใช้ไม้หน้าสามไล่ตีรปภและใช้ดาบออกมาไล่ฟัน
ท่ามกลางความตกใจของคนสัญจรไปมา เนื่องจากรปภเข้าไปถ่ายภาพพนักงานเทศบาลขณะที่ทำงาน
เขาถ่ายภาพเนี่ยจะเอาไปรายงานเหตุการณ์ประจำวันตามปกติ แต่พนักงานเทศบาลไม่พอใจก็เลยเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ
รปภคนดังกล่าวทราบชื่อแล้วนะคะชื่อว่านายรัฐพรรัฐิวันอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาไปแจ้งความแล้วด้วยนะคะกับร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิดวงวิจิตรรองสารวัตรสอบสวนสภ.สำโรงเหนือสมุทรปราการค่ะแต่คดีไม่
มีความคืบหน้านะคะ แล้วเขาบอกว่าแถม คู่กรณีโทรศัพท์มาข่มขู่อีกค่ะ ล่าสุดพันตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญ
ผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือพื้นที่เกิดเหตุบอกว่า เรื่องนี้พนักงานสอบสวนรับแจ้งความร้องทุกข์แล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานเก็บขยะของเทศบาล จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเดินทางไปนำตัวผู้ก่อเหตุและพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์
เห็นเหตุการณ์มาสอบสวนข้อเท็จจริง ส่วนผู้เสียหายไม่สะดวกที่จะมาให้ปากคำ
วันนี้ก็เลยขอเลื่อนเป็นวันจันทร์นะคะนี่คือเหตุการณ์ล่าสุด
โดยยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเรานำเสนอไปก่อนนะ
เป็นความขัดแย้งของคนในสังคมแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูนะ
รอทั้งสองฝ่ายแหละค่ะมาให้ปากคำกับตำรวจว่าตีกันทำไมล่ะ ค่ะ